ที่เรื่องของข่าวต่างประเทศในเบรกนี้นะครับ
กับเรื่องของเหตุการณ์เครื่องบินตกนะครับ
ทีมสืบสวนออกมายืนยันนะครับว่า
ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั้นมีสัญญาณไปพบกลุ่มควันในห้องน้ำของเครื่องบินครับ
แต่ว่าข้อมูลนี้ยังไม่เพียงพอจะสามารถสรุปได้ว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นการก่อการร้ายหรือว่าเหตุขัดข้องทางเทคนิคนะครับ
ล่าสุดนั้นกองทัพของอียิปต์มีการออกมาเปิดเผยภาพของชิ้นส่วน
ซึ่งคาดว่าเป็นชิ้นส่วนของเครื่องบินลำนี้ครับ
นี่เป็นภาพที่กระทรวงกลาโหมอียิปต์ออกมาเผยแพร่
เป็นภาพชิ้นส่วนที่มีความเป็นไปได้ว่า
ที่หายไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับ
ซึ่งจากภาพเราจะเห็นได้ว่ามีทั้งเสื้อชูชีพที่ใช้บนเครื่องบิน
โดยล่าสุดนั้นทีมสอบสวนของฝรั่งเศสก็ออกมายืนยันแล้วว่าก่อนที่เครื่องบินลำนี้จะหายไปจากจอมเรดาร์เพียงไม่กี่นาที
มีกลุ่มควันเกิดขึ้นภายในห้องน้ำของเครื่องบิน
แต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังยากที่จะสรุปได้ว่า
สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เครื่องบินลำนี้ตกในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั้นมาจากอะไรกันแน่
แม้หลายฝ่ายจะวิเคราะห์ไปทิศทางเดียวกันว่าอาจจะเกิดจากการก่อการร้ายมากกว่าเหตุขัดข้องทางเทคนิค
ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยข้อมูลเรด้าของเครื่องบินลำนี้พบว่าเครื่องบินลำดังกล่าวนั้นถูกบังคับให้เลี้ยวซ้าย เก้าสิบ องศา
ก่อนจะเลี้ยวขวา สามร้อยหกสิบ องศา และมีการลดระดับการบินอย่างรวดเร็ว จากระดับความสูงเดิม สามหมื่นเจ็ดพัน ฟุต เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟุต และ หนึ่งหมื่น ฟุต ตามลำดับ เป็นการเปลี่ยนอย่างฉับพลันนะครับ
โดยในตอนนี้ปฏิบัติการค้นหาก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องต่อไปด้วยความร่วมมือจากหลายชาติท่ามกลางความหวังที่ว่าจะพบชิ้นส่วนเพิ่มเติมรวมไปถึงกล่องดำที่จะเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาการตกของเครื่องบินลำนี้ครับ